ซึ่งทนายความของหนึ่งในผู้ต้องหาคดีขอนแก่นโมเดลได้แจ้งความเอาผิดกับฝ่ายกฎหมายของคสช.
และพนักงานสืบสวนสอบสวนนะคะ
หลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีกับลูกความของตัวเองทั้งทั้งที่ยังอยู่ในเรือนจำ
แต่ว่าทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
การออกหมายจับเป็นไปตามพยานหลักฐานค่ะ
พลตำรวจเอกเดชนรงค์สุทธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันว่าการออกหมายจับนายธนกฤษทองเงินเพิ่มเติม
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีขอนแก่นโมเดล
ที่ถูกศาลทหารกรุงเทพออกหมายจับล่าสุดนั้น
ทั้งหมดเป็นการออกไม้จับตามพยานหลักฐาน
ส่วนรายละเอียดทางคดีต้องให้พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเป็นคนชี้แจง
การที่นางเบนจรัสมีเทียนทนายความของนายธนกฤษ
เข้าแจ้งความเอาผิดกับคณะพนักงานสอบสวนกองปราบราม
เพื่อดำเนินคดีกับคณะพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบคดีทุกนาย
พลตำรวจเอกเดชนรงค์ก็บอกนะคะว่าเป็นสิทธิของผู้ต้องหา
ที่สามารถทำได้แต่ตามขั้นตอนต้องนำข้อมูล
กลับไปตรวจสอบอย่างละเอียดตามคำฟ้องว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร
ข้อที่จริงเป็นอย่างไรมันเข้าข้อกฎหมายหรือไม่
ครับ ในกระบวนการถ้าเกิดมีการแจ้งแล้วตรงนี้ต้องทีม

ต้องดูว่าเขาแจ้งกับพนักงานสวนผู้ใดนะครับ
พนักงานสอบสวนผู้ใดก็คนรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ย
ก็จะเป็นพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบครับในการตรวจสอบ
แล้วถึงขั้นต้องมีการเปลี่ยนชุดคณะพนักงานสอบสวนต่อไปไหมครับหรือว่า
ต้องดูก่อนนะครับต้องดูก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไง
ต้องดูข้อเท็จจริงก่อนนะครับไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ
ขณะที่นางเบญจรัตน์ยืนยันนะคะว่าระหว่างที่มีการแจ้งความดำเนินคดีนั้น
นายธนกฤษยังถูกควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น
และด้วยมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
เชื่อว่าลูกความไม่สามารถพบปะ
หรือร่วมวางแผนกับบุคคลภายนอกได้
โดยกระบวนการต่อจากนี้ไปพนักงานสอบสวนเตรียมรวบรวมเอกสารหลักฐาน
ส่งให้กองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือบกปปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อตรวจสอบรายละเอียดการปฏิบัติหน้าที่ของคณะพนักงานสอบสวนค่ะ
ซึ่งทนายความของนายธนกฤษได้แจ้งความดำเนินคดี
กับพลตรีวิจารณ์จดแตงเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมาย
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
และพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนในคดีดังกล่าว
ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญา
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และความผิดฐานแจ้งความเท็จ
รวมทั้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยค่ะ